ถามคุณผู้ชมรวมทั้งทั้งสองท่านครั้งหนึ่งนั้น
น่าจะเคยผ่านกันมารุ่นเราๆเนี่ยมีเพื่อนชื่อมานะมานีปิติชูใจ

เป็นรูปมานะมานีนะครับ

เนื่องจากว่าในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์รัชนีศรีไพวัน
คนที่แต่งบทเรียนมานะมานีครับ
แล้วก็หวนนึกไปถึงวัยเด็กกันอีกครั้ง
เพราะว่าเปลี่ยนหน้าดูเดิลเป็นรูปของมานีกับมานะ
เด็กนักเรียนชายนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษานะครับ
ชนบทที่อาจารย์รัชนีศรีไพวันนั้น
ถ่ายทอดมาเป็นแบบเรียนวิชาภาษาไทย
ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการก็ใช้ในโรงเรียนประถมศึกษาทั่วประเทศ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อย
ถ้าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังใช้อยู่เนี่ยนะครับ
มานะมานีเนี่ยเขาจะมีอายุประมาณ ยี่สิบสามสิบ กว่าๆแล้วนะครับ
เรียกว่าเป็นบทเรียนในตำนานที่คนไทยในช่วงอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ
ก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดปีที่ แปดสิบห้า ของอาจารย์รัชนีครับ
ซึ่งอาจารย์นั้นเสียชีวิตลงไปเมื่อช่วงกลางเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อย
ด้วยโรคชรา นับว่าเป็นการสูญเสียปูชนียบุคคลของวงการการศึกษาของประเทศไทยนะครับ
โดยประวัติการทำงานของอาจารย์รัชนีนั้นท่านเป็นข้าราชการบำนาญศึกษานิเทศระดับ
แปด แล้วก็มีผลงานการเขียนคือหนังสือเรียนภาษาไทยชุดมานีมานะอันเลื่องชื่อ
และหนังสือเรื่องราวการผจญภัยของเด็กๆเรื่องทางช้างเผือกด้วยครับ